คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่ง เรื่องราวสนุกสนานกันบ้างดีกว่า ค่ะ
ไปในงานนี้รับรองนะโอ้โหได้ดูของอะไรเยอะแยะมากมาย
และที่สำคัญอิ่มท้องด้วยเขามีจัดการแข่งขันแข่งกินด้วยอีกต่างหาก

มหาสารคามแปลว่าดึกแล้ว
มหาสารคามไม่ใช่ค่ำ

ไปที่งานประเพณีไหว้เจ้าและงานงิ้ว
ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมหาสารคามครับ
ภายในงานนะครับก็มีร้านค้าไว้ให้บริการเพียบเลยนะ ครับอืม
สินค้าอาหารเนี่ยอยู่บนถนนที่เขาจัดเอาไว้เนี่ยหนึ่งพันเมตรเลยนะ

แล้วเขานี่จัดแข่งกินกันกินอาหารถาดยักษ์ที่นี่มันน้ำหนัก หกจุดเจ็ด กิโลกรัมอะ
เป็นการรวมผลคนกินเก่งอาหารดังงานงิ้วมหาสารคามครับ
แต่ละคนก็เขียวตุ้ยเลยล่ะครับ

เพราะว่าผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
มีเยอะหลายทีม ยี่สิบสอง ทีมทีมละ

หลายสมาชิกไปรวมกันอยู่ในทีมเนี่ยนะฮะ

ใช้การแข่งเป็นแบบทีมหลายคนช่วยกันกินช่วยกัน

ถูกต้องแล้วอาหารที่ให้ทานมีอะไรบ้าง

มีห้าอย่าง ได้แก่ ค่ะ
หอยทอดห้าชุดรวมสักหนึ่งโลสองขีด
หมูสะเต๊ะสี่สิบไม้รวมสักเจ็ดขีดก็คือเกือบโล
แล้วก็มีขนมเบื้องยวนไส้เค็มหกชุดรวมสักหนึ่งกิโลสองขีด
มีขนมตือคาโคอีกสี่สิบชิ้นอันนี้เยอะหน่อยสองกิโลกรัม
ขนมตือนี่ใหญ่ด้วยนะคะคุณ
ใช่ครับแล้วก็มีกุยช่ายสี่สิบชิ้นอันนี้โลฟาฟา โอ้โห
โลหกขีด โอ้โหแล้วน้ำหนักนี่ขึ้นกี่โลคะถ้ากินหมด โอ้ย
มันติดคอด้วยจริงทั้งกุ้ยช่ายทั้งขนมตือ
เต็มที่ จัดกันแบบไม่ยั้งแล้วครับเพื่อชัยชนะเพราะว่างานนี้เงินรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนี่สุดยอด
รางวัลนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไปดูโฉมหน้าค่าตาทีมที่ชนะกันไหม อะไรบ้างคะ ดีค่ะ
ทีมที่ชนะเลิศนะครับนั่นก็คือทีม กินดีด ชื่อทีมกินดีดยกขึ้นมาแล้วเฮ้ยดีดเห็นไหมดีดไหมดีดไหมเนี่ยดีดเลยดีดเลย ฮะ ดีดแล้วดีดเลย อุ้ยแต่ตัวเล็กนะสมาชิกในทีม ใชค่ะ แล้วยังเป็นแบบว่าเยาวชนอยู่ เลย เขาบอกว่ากินเหลือน้อย ใส่ชุดนักเรียน่ มาเลยค่ะ

ได้จุจริงนะคะ จัดไปจนถึงวันที่สิบสี่
เนี่ยเป็นวันพุธนะผมลองเช็คปฏิทินดูโอ้โหพุธหน้าเรียกได้ว่า แปลว่าเสาร์อาทิตย์นี้ยังมีเว
ถูกต้องไปกันได้นะครับแล้วก็ยาวจนถึงพุธหน้าสุดยอดเลยงานนี้ใช่